สาวเด็ดแม่มารีเบอร์เนอร์
แม่มารีแม่เนี่ยแสบจริง
หลังจากอดีตแฟนเก่ามารีเบอร์เนอร์เนี่ยออกมาเปิดใจแบบ
คุยกับเขาทำไมคะก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องตอบ

มันพูดชัดเจนนึกออกไหม
ถึงแบบเอาคนก็ไปถามว่าอ้าวสรุปแล้วทำไมไม่ตอบเขา
เขาทักมาทำไมไม่ตอบก็อยากตอบก็ตอบ

ที่เขาไปรายการพี่แล้วพี่ไปถามประโยคนี้
เขาเขาพูดกับพี่ว่าถ้าเป็นพี่พี่ตอบไหมใช่ป่
นางก็ชัดเจนนางก็แบบชัดเจน

บางคนอยากจะคบต่อก็คบบางคนไม่อยากคบต่อ
จนถึงขนาดเป็นไวรัลที่แบบคนเอามาแชร์กันแบบสู้ตายเลยอะ
แซ่บซีดถึงเรื่องของกันนพัฒน์นั่นแหละก็คือแฟนเขานั่น
พร้อมให้สถานะว่าเป็นแค่คนเคยรู้จัก

เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยกันก็เปิดเผยว่า
ส่วนตัวไม่รู้สึกอะไรแล้วอยากให้จบ
เป็นเรื่องปกติของคนที่ไปต่อกันไม่ได้

ไม่เคยง้อจบก็คือจบ
แต่การที่จบความสัมพันธ์ไม่จำเป็นจะต้องหยุดติดต่อ
หรือจบความเป็นเพื่อนแต่ของเขาอาจไม่เหมือนกัน
เอาจริงอันนี้ก็เรื่องจริงบางคนจบไปแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกันก็ได้
ส่วนเรื่องข้อความเนี่ยก็ส่งไปอย่างเป็นห่วงเป็นใย

มารีเดี๋ยวฉันเชิญเชิญเธอมาอีกดีกว่าเยมารีเธออยู่ไหนนะฮะ

ถ้าจับร่วมงานกันก็ทำได้ก็ทำงานด้วยกันได้เสมอ

โปรดติดตามตอนต่อไป